เหตุการณ์ที่ขอนแก่นกันหน่อยนะครับคุณผู้ชมครับกรณีของวัยรุ่นผู้ชายที่เขาคอมเมนต์กันแล้วก็ชักปืนออกมายิง
บอกว่ายิงไปเพราะว่ารู้สึกหงุดหงิดแต่กระสุนเนี่ยมันเข้าไปเจาะยิงแสกหน้าโดนเด็กอายุสิบสองตอนนี้เป็นตายเท่ากัน
หัวอกคนเป็นแม่บอกเลยว่า ลูกโคม่า คุณหมอบอกตอนนี้สภาวะสมองคือไม่ทำงานแล้วนะครับ
คุณผู้ชมย้อนกลับไปดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยครับ
นี่เป็นเหตุการณ์ชุนละมุนเกิดขึ้นตีหนึ่งกว่าครับ
ธันวาคมเวทีหมอลำเนี่ยชาวบ้านเขาจ้างมาแสดงจุดนี้
อยู่ข้างอบตบ้านขามที่น้ำพองขอนแก่น
กำลังจะปิดการแสดงแล้วดนตรีก็จะต้องเร็วขึ้นจังหวะสนุก
กลุ่มเขาตีกันครับเป็นกลุ่มวัยรุ่น
เจ้าหน้าที่ก็มาห้ามให้แยกแล้วออกไปจากงาน
นึกว่าจะจบพอก้าวออกไปพ้นงานมีเสียงปืนดังขึ้น
แล้วมีคนถูกลุกหลง คือคนที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์เขาตีกันนะครับ
ถูกยิง ลูกหลงเนี้ยโดนสามคนหนึ่งในสามเป็นเด็กอายุสิบสองปีครับ
เป็นน้องผู้ชายนะครับโดนยิงแสกหน้าเลยฮะ
กระสุนเจาะเข้ากลางหน้าผาก อาการน่าเป็นห่วงมากนะครับ
ส่วนคนเจ็บอีกสองคนนายอานนท์บุญกุลอายุสิบเก้า คนนี้อยู่ที่โรงพยาบาลศูนย์ขอนแก่น
อีกหนึ่งคนคือนายเสกสรรหลีเยี่ยงอายุ ยี่สิบหก ปีครับ
อยู่ที่โรงพยาบาลอาการปลอดภัยแล้ว
แล้วคนก่อเหตุจับได้แล้วเมื่อวานที่ผมเล่าไป
คนก่อเหตุคือในแบตชัยเวทอายุ ยี่สิบ กว่าครับ
เป็นคนขอนแก่นนั่นแหละฮะ เดี๋ยวลองดูภาพตอนที่ไปจับกุมเขานะครับ
จับกลุ่มที่บ้านนี่ครับ แล้วก็ของกลางคือบีบีกันที่เขาซื้อมาจากออนไลน์ เก้าพัน แล้วมาดัดแปลง
อ้างว่าเอาไว้ป้องกันตัว แล้วที่ยิงเพราะว่ารู้สึกหงุดหงิด อา
ก็ไม่คิดว่ากระสุนจะไปโดนคนอื่น
ยึดของกลางคือปืนแล้วก็รองเท้าผ้าใบที่เขาใช้ก่อเหตุ
กระบอกนี้แหละครับคุณผู้ชม ทางคดีเนี่ยนะฮะ
ส่งตัวดำเนินคดีตามกฎหมายแล้วฝากขังศาลจังหวัดขอนแก่นแล้ว
แต่ทีนี้สิ่งที่เขาทำครับ มันทำให้เกิดแผลในใจของคนเป็นแม่
เพราะว่าลูกชายอายุสิบสองตอนนี้อาการน่าเป็นห่วงมากครับ

คุณแม่ปิยมาตรอายุ สามสิบสอง ปีครับ
เป็นแม่ของเด็กอายุสิบสองที่โดนยิงแสกหน้านั่นแหละ

คุณแม่ก็เปิดใจเล่าโอ้โหคุณผู้ชมดู
น้ำตาคุณแม่ครับ
คุณแม่บอกว่าเอาจริงถ้าย้อนกลับไปในวันนั้นเนี่ยนะ
ผิดสังเกตตรงที่ว่าลูกทำไมวันนี้ขยันผิดปกติ
มาช่วยหากุ้งหาปลาทำงานเสร็จแต่วัน
แล้วขอแม่ออกไปเล่นบ้านเพื่อน
แม่ก็บอกว่าถ้าจะไปก็ไปนะไปอยู่กับเพื่อนไปเล่นได้
แต่อย่าไปดูหมอลำคือแม่รู้ไงว่ามีหมอลำแล้วเดี๋ยวอันตราย
แม่ให้เงินลูกติดตัวไปยี่สิบบาทแม่ไม่ให้เยอะกว่านี้ฮะ
บอกถ้าให้เยอะกว่านี้กลัวว่าเดี๋ยวจะไปซื้อบัตรดูหมอลำ
เอาไปยี่สิบพอ ก็คิดว่าโอเคอยู่บ้านเพื่อน
ตีสองมีคนมาปลุกบอกว่าแม่ลูกแม่โดนยิงอะ
ยังไม่รู้ด้วยนะครับว่าโดนยิงตรงไหน
ก็คิดว่าโอเคมีคนช่วยแล้วใช่ไหมรีบไปดูหน่อย
แม่รีบไปดูครับเห็นว่าระหว่างทางที่พาลูกไปส่งโรงพยาบาล
ลูกชักต้องเปลี่ยนรถครับ พอไปถึงโรงพยาบาล
สิ่งที่แม่เห็นภาพตอนนั้นแล้วแม่ร้องไห้เลยฮะ
เพราะผ้าพันแผลอยู่ที่หัวเยอะไปหมดแล้วเลือดไหลอาบที่หัว
แม่เข้าใจว่าลูกน่าจะโดนยิงตรงอื่น
ไม่น่าจะมาโดนตรงหัวแล้วมันเป็นสิ่งสำคัญมากด้วยอวัยวะสำคัญ
ตอนนี้คือภาวนาให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอให้ช่วยลูกต่อลมหายใจ
ลูกได้อยู่ต่อปกติแข็งแรงโดยเร็ว
เพราะคุณหมอบอกแม่ว่า สมองของน้องไม่ตอบสนองแล้วครับคุณแม่
ใจแม่แตกสลายเลยค่ะ น้องถือขั้นหัว เลือดอาบหัว แม่ได้แต่ยืนเบิ้ง เขาก็ฝ้าวเอาน้องเขาไปในห้องฉุกเฉินเพื่อสิได้ วินิจฉัยโรคว่าเป็นอหย่าง เขาไม่เขาไปหากัน ช่วย
ว่าตอบสนองอย่างเลยค่ะ คุณหมอได้เอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ให้
บอกว่าสมองน้องเสียหายผ่าตัดมาได้เพราะสมองน้องบวมแล้ว
อาการตอบสนองต่อสิ่งที่กระตุ้นก็บ่มี
หัวอกคนเป็นแม่ครับอยากให้คนก่อเหตุมารับผิดชอบด้วย
เพราะว่าสิ่งที่คุณทำกำลังทำให้อนาคตของเด็กผู้ชายคนหนึ่งไม่รู้ว่าจะอยู่รอดปลอดภัยได้แค่ไหน
แค่โดนจับและดำเนินคดีเพียงพอหรือเปล่าเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ
ลูกชายคุณแม่เห็นไหมฮะนี่คือตอนที่เขารับเกียรติบัตรรับรางวัล
เขาเป็นเด็กเรียนดีเป็นตัวแทนโรงเรียนแข่งขันทางงานวิชาการ
เคยได้รับรางวัลพระราชทานด้วยคุณขวัญคุณผู้ชม เก่ง
เป็นเด็กเก่งเป็นเด็กเรียนครับแล้วเป็นที่รักของเพื่อนและชาวบ้าน
แล้วคุณดูครับจากเด็กที่เรียนดีเรียนเก่งด้านซ้าย
อนาคตของเขามาโดนผู้ชายคนนั้นนะฮะ
ยิงเพราะว่าแค่หงุดหงิดแล้วก็ไม่คิดว่าลูกกระสุนจะไปโดนใคร
คนนะครับที่คุณยิงออกไปเด็กคนนี้อาการโคม่าที่สุด
ทำไมคุณถึงทำแบบนั้น ทางคดีอย่างที่บอกนะครับ ค่ะ
ในแบตชัยเวทถูกฝากขังศาลจังหวัดขอนแก่นแล้ว
ส่วนอาการของน้องขอให้แข็งแรงโดยเร็ว
เดี๋ยวมีความคืบหน้าอัปเดตให้ทราบต่อไปครับเป็นกำลังใจให้กับคุณแม่ครับ